เหรียญรุ่นต่อศักดิ์ต่อบารมีเอาจริงนะเซียนพระนะอยากได้มาก

ใช่ประชาชนก็ต้องการ ทีนี้พอต้องการปั๊บมิจฉาชีพมาแล้วค่ะอ้าว
ปลอมเพจวัดแล้วก็บอกว่าเนี่ยสามารถเช่าบูชาเอาเปิดจองได้เลยนะ
รับแอบอ้างไงรับโอนเพื่อที่จะจองเหรียญต่อศักดิ์ต่อบารมี

เกี่ยวสิเพราะว่าเราก็เพิ่งอ่านข่าวไปดอมเมื่อวันก่อนช่วงประมาณต้นเดือนได้
ที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรเป็นประธานฝ่ายคารวาสไง
ทีนี้ทางวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ
โดยพระภาวนารัตนญาณหรือว่าครูบาอริยชาติ อริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดเนี่ย
แล้วก็มีทางบิ๊กต่อเป็นประธานฝ่ายคารวาส
แล้วก็เปิดจองเหรียญตอน สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีตอน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ดอะนะ
เหรียญนี้บรรดาเซียนพระสนใจมากประชาชนจำนวนมากก็สนใจ
แล้วพอมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสปลอมเพจวัด
แอบอ้างใช้อะไรบ้างอะโลโก้วัด รับจองเหรียญรุ่นนี้
แต่ว่าชื่อบัญชีรับเงินเนี่ยเวลาที่จะโอนเนี่ยมันไม่ใช่บัญชีของทางวัดนะ
มีคนหลงเชื่อไปแล้วด้วยค่ะโอนเงินไปให้บัญชีนี้หลายรายแล้ว
ทีนี้ครูบาอริยชาติท่านก็เลยออกคลิปนี้
เป็นการโพสต์เตือนญาติโยมอย่าหลงเชื่อลองฟังท่านดูค่ะ
ญาติโยมท่านไหนที่สั่งจองเหรียญรุ่นนี้
ก็โปรดตรวจสอบชื่อบัญชีให้ดีหน่อยโยม
ต้องโอนเข้าบัญชีวัดนะโยมนะทำบุญเข้าวัดมันถึงวัดเลย
แล้วก็โยมก็สบายใจด้วยเพราะว่าได้ทำบุญกับทางวัด
บัญชีที่จะรับโอนคุณผู้ชมเน้นย้ำนะ
เผื่อใครจะจองเหรียญต่อศักดิ์ต่อบารมี
บัญชีจะต้องเป็นชื่อบัญชีวัดแสงแก้วโพธิญาณเท่านั้นนะคะ

ถ้าเกิดมาเป็นบัญชีชื่อบุคคลทั่วไปไม่ใช่นะ